มั่นอกมั่นใจกันกันขนาดไหนในการเลือกตั้งสสครั้งนี้

ผมมั่นใจครับเพราะว่าเราไปด้วยใจครับ

ผมใช้คำว่าคือผมเป็นคนที่ประสบการณ์น้อยสุด
ผมมาจากความตั้งใจคือการทำงานด้านจิตอาสา
เพราะฉะนั้นการขยับเข้ามาทำงานด้านการเมืองก็คือ
การเข้ามาอาสาตัวเองทำงานด้านจิตอาสาเพียงแต่ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นในส่วนของความมั่นใจว่าจะได้ไม่ได้
ผมไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะต้องได้จะได้ไม่ได้
อย่างที่บอกก็คือผมอยากให้ประชาชนลงเปิดรับสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น
ที่มันเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นและให้โอกาสได้เกิดขึ้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ตรงนี้จะได้เข้าไป
มันคือความใหม่มันคือความใหม่ที่จะเข้าไปทำ
นโยบายทุกคนนโยบายดีหมดนะครับ
ส่วนตัวผมเองก็ถึงบอกว่าถ้าพวกเราซึ่งเป็นนักแสดงที่อยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นนักแสดงคนวงการบันเทิงซึ่งถ้าเอ่ยชื่อว่าคนวงการบันเทิงมาเล่นการเมือง
ทุกคนจะยี้กันก่อนแล้วว่ามันคืออะไร
เข้ามาแล้วจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาไหม
ประวัติศาสตร์ยังไม่เคยบันทึกว่าคนวงการบันเทิงเข้ามาทำงานกันทางด้านการเมืองแล้วมันได้ผล
หรือว่าเป็นที่ตอบรับเป็นที่ยอมรับนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไว้ก็คือ
ตรงนี้นะครับไม่ว่าใครจะเข้าไปก็แล้วแต่ผมอยากให้ทุกคนก็คือลองสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของของวงการบันเทิงว่าเข้ามาแล้วเกิดประโยชน์จริงทำได้จริง แล้วก็ทำอย่างได้ที่รับปากไว้ไม่เป็นไรส่วนส่วนใครจะได้เนี่ยผมดีใจหมดเลย นะครับในส่วนตัวเองของผมเนี่ยก็คือผมทำงาน ครับ อ่า
จิตอาสาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการขยับขึ้นมาทำงานด้านจิตอาสาตรงนี้ก็คือขยับเข้ามาอีกขั้นหนึ่ง
ถ้ามันไม่ได้ตรงนี้ผมก็กลับไปทำของผมเหมือนเดิมแค่นั้นเอง

เกินความมั่นใจครับผมจะตั้งใจทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับ

ได้เป็นสสเขาก็เปิดสภาเรียกประชุมสภาต้องโหวตเลือกนายกก่อน
อันดับแรกเลยนะก่อนที่เขาจะไปฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาล ซึ่ง
การเลือกนายกครั้งนี้ต้องมีสองร้อยห้าสิบสวร่วมโหวต
ด้วยในมุมมองคิดว่ายังไง หนูก่อนเลยเหรอคะ
มิวรู้สึกว่าสวไม่ได้มาจากการแต่งเอ่อ
ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากประชาชน
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์จะใช้อำนาจหน้าที่ของคุณในการเลือกนายกแล้วก็แต่งตั้ง เพราะว่าสสมาจากประชาชน เพราะฉะนั้น
แต่แต่ยังไงเขาก็มีตามกฎหมายเขาก็ได้โหวตในครั้งนี้
นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องเลือกพรรคการเมืองที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยและปิดสวิตช์สวทั้งหมดนี้
โดยการที่ให้เขาไม่มีอำนาจในการแต่งตั้งนายก
เพราะสุดท้ายแล้วประเทศไทยคือประเทศที่
ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ประชาธิปไตยคืออะไรคือการฟังเสียงข้างมาก
คนที่จะเข้ามาเลือกผู้นำประเทศได้

จริงผมมองว่าคือผมก็เชียร์นะครับ
คือพลเอกประวิทย์นะครับเพราะว่าผมมองว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเรามันผ่านการขัดแย้งกันมาตลอด
คือในตัวผมเองเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจแล้ว มันมีการขัดแย้งเนี่ยครับ
คือมันเกิดผลกระทบทันที เศรษฐกิจไทยพังหมด
เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ท่านประวิตรเป็นนายกครับ
เพราะว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วก็สมานฉันท์รวมกันได้ครับ
เชื่อว่าถ้าถ้าเป็นท่านประวิตรสวจะไม่ติดล็อกตรงนั้น

ความเป็นจริงที่มันมีกติกาตั้งไว้อยู่แล้ว

ตอนนี้กติกาเราต้องเลือกตั้งกันตามนี้
แล้วก็ต้องไม่ว่าจะเป็นการโหวตเลือกนายก

ณปัจจุบันนี้คือมันมีกติกาแบบนี้

ถ้าสวจะต้องจะได้โหวตด้วยอยู่แล้วไม่ติดขัดเพราะเขามีสิทธิ์
ต่อให้ผมไปค้านมันก็ค้านไม่ได้หรือจะเห็นด้วยหรือไม่
เราไปบังคับใครก็ไม่ได้มันอยู่ในกติกาทั้งหมด

เราต้องก็ยอมรับกติกาในเมื่อเราบอกว่ามันคือประชาธิปไตย
แล้วมันมีกฎที่ตั้งมาอยู่แล้วเราก็ต้องยอมรับมันตรงนั้น
ทีนี้มันอยู่ตรงที่ว่าพี่น้องประชาชนแล้วครับว่า
อยากจะให้มันเกิดยังไงอยากจะให้มันมี

สองร้อยห้าสิบสวเขาควรจะโหวตให้นายกที่ได้เสียงมากที่สุดไหม

มันแล้วแต่เขาครับว่าเขามั่นใจกันยังไง
ก็เป็นองค์ประชุมของเขาที่เขาจะมั่นใจว่าควรจะเป็นใคร

ผมว่าเราทุกคนเนี่ยมาจาก สี่ร้อย เขต
ของประเทศไทยเป็นตัวแทนของประชาชน
กับอีกหนึ่งร้อยคนที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์

ที่เสนอแล้วว่าเขาเลือกใคร

ควรจะต้องเลือกตามเสียงของประชาชนครับ

ทั้งสี่ท่าน วงการเดียวกัน ครับ

นะฮะ ขออนุญาตนะคะ อ๋อเลยครับ

ขอบคุณมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อเลยครับทั้งสี่ท่าน

นี่ฮะขอบคุณคุณหมิวขอบคุณคุณฟิล์มขอบคุณคุณปราบ ขอบคุณคุณก้องฮะจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ดีใจที่ได้เจอค่ะพี่ ดีใจที่ได้เจอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่า
ลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่อง
ทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ